เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวนะคะก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงกลางเดือนนี้นะคะ
เมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินค่ะมีปัญหาอาการบาดเจ็บในระหว่างการซ้อมให้กับต้นสังกัดนะคะ
ก็ต้องมารอลุ้นว่าจะหายเจ็บทันกลับมาช่วยทีมชาติไทยหรือเปล่า เอเอมอง
ก็เจ็บที่น่องขวาซึ่งชนาธิปนะคะได้เปิดเผยกับครอบครัวว่าเป็นปัญหากล้ามเนื้อฉีกก็เลยมีการคาดการณ์กันค่ะว่าดาวเตะทีมชาติไทยน่าจะต้องพักอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ด้วยกันแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงก็ต้องรอความคืบหน้าและการยืนยันจากทีมแพทย์ของคอนซาโดเรซัปโปโรในวันนี้ค่ะ โดยนายพาทิตย์สุภพงศ์นะคะรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยอาการบาดเจ็บของชนาธิปนะคะ
ทำให้ชนาธิปต้องเลื่อนการกลับไทยค่ะจากที่แผนเดิมก็คือจะกลับไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลื่อนออกไปนะคะเพราะว่าต้องรอเช็คอาการจากสโมสรและตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนเรื่องที่เมสซี่เจชนาธิปจะสามารถกลับมาช่วยทีมชาติไทยลงเล่นเกมอุ่นเครื่องวันที่สิบตุลาคมนี้ที่จะเล่นกับคองโกรวมถึง ยู เอ อี ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบที่สอง สิบห้า ตุลาคมได้หรือไม่ รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศก็บอกว่ายังไม่สามารถตอบคำถามในเรื่องนี้ได้จริงๆค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ห้า ตุลาคมค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นะคะ ก็มีอายุครบ ยี่สิบหก ปีพอดิบพอดีค่ะ
แฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต้องลุ้นกันค่ะให้เมซี่เจเจ็บไม่หนักมากนะคะแล้วก็หายทันกลับมาช่วยทีมชาติไทย
วันพฤหัสที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ตุลาคมก็แข่งขันหนึ่งทุ่มตรงเช่นเดียวกันเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง